คุณผู้ชมครับมีเรื่องของอุบัติเหตุที่ถูกโพสต์อยู่ในโลกโซเชียล
เรื่องแรกเป็นเรื่องของผู้หญิงที่เดินตกท่อระบายน้ำ
แล้วคุณคิดดูมันเป็นตะแกรงเหล็ก
แล้วเหล็กมันขูดน่อง
ผู้หญิงคนนี้ต้องถูกเย็บถึงสิบสองเข็ม
หมอบอกว่าจริงแล้วต้องเย็บถึงสามสิบเข็ม

ทีนี้พี่ชายของผู้หญิงคนนี้ออกมาร้องเรียน
บอกว่าเรื่องนี้ใครจะรับผิดชอบขอให้เป็นกรณีศึกษานะครับ
จริงเราก็ศึกษาเรื่องนี้กันมาบ่อยครั้งนะ
คุณจำได้ไหมมีเรื่องของการนำเสนอข่าว
คนตกท่อบ่อยครั้ง
ส่วนปีที่แล้วเรานำเสนอข่าวนักศึกษามช.
ผู้หญิงนะตกท่อที่เชียงใหม่เหมือนกัน
ถูกตะแกงเหล็กขูดแบบนี้เหมือนกันเย็บสิบสองเข็มเหมือนกัน

แต่คราวนี้นะครับเกิดขึ้นบนถนนสายสุคลธาพิรม

ผู้โพสต์เล่าให้ฟังบอกว่าน้องสาวไปเดินเล่นยามเย็น
เหยียบเอาตรงฝาท่อตะแกรง
ไม่ต้องนึกภาพเลยว่าจะเจ็บแค่ไหนเย็บไปสิบสองเข็มคิดดู
หมอบอกว่าเย็บไว้แค่นี้ก่อน
เพื่อให้สะดวกต่อการล้างแผล
แต่ถ้าเย็บจริงนะต้องเกือบสามสิบเข็ม
นะครับแล้วก็โพสต์ภาพบาดแผลของน้องสาวให้ดูนะครับ
ผู้โพสต์ฝากคำถามในฐานะประชาชนคนธรรมดาธรรมดา
ที่ไม่รู้ว่าวันไหนจะเดินตกท่อแบบนี้อีกนะฮะ
บอกว่าหน่วยงานที่รับผิดชอบคือหน่วยงานไหน
ทางหลวงจังหวัดสงขลาหรือว่าจะเป็นเทศบาลตำบลประโนธ
เมื่อไหร่จะมีการซ่อมให้มันมีสภาพสมบูรณ์สักทีนะครับ
ซ่อมแล้วซ่อมอีกซ่อมไม่เสร็จสักทีหรือไม่เนี่ยเห็นไหม
ตะแกรงมันผูกไงคุณแค่พอดิบพอดีกับช่วงที่ขาจะตกไปได้
แต่มันก็ดูเป็นสนิมแบบนี้แล้วเขาก็เป็นห่วงนะครับ
กลัวมันจะพังลงไปและทำให้คนตกลงไปได้รับบาดเจ็บกันอีกนะครับ
แล้วเขาก็โพสต์บอกว่าหรือจะรอให้เกิดขึ้นกับญาติพี่น้อง
ของบุคคลที่เกี่ยวข้องซะก่อนล่ะ
หรือจะต้องให้เป็นข่าวซะก่อนหรือจะต้องมีคนตายซะก่อน
จึงจะมีการแก้ไขรับผิดชอบอย่าวัวหายล้อมคอกนะครับ

ยังอยู่ที่เรื่องของอุบัติเหตุนะครับที่ภาคอีสานครับ
เป็นร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ในอำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่น
ในคลิปจะเห็นชายสองคนกำลังช่วยกันซ่อมรถ
คุณดูดีนะซ่อมรถจักรยานยนต์คันนี้อยู่
ที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินอยู่ด้านหน้าพยายามบิดคันเร่งทดสอบเครื่องยนต์

ชายอีกคนอายุน้อยกว่าก้มเงยอยู่ท้ายรถ

ประกายไฟที่ด้านล่างของรถจักรยานยนต์

จากนั้นชายที่อายุน้อยกว่าก็วิ่งกำมือออกไปจากร้านด้วยความเจ็บปวดนะครับ

ส่วนชายเสื้อน้ำเงินก็รีบวิ่งออกไปดูด้วยความตกใจเกิดอะไรขึ้น

เพื่อจะนำชายอายุน้อยกว่านั้นไปส่งโรงพยาบาลคุณ

เลือดเลือดเนี่ยหยดดูเห็นไหมใช่ไหมฮะ
ผู้โพสต์ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็โพสต์ภาพบาดแผลของชายอายุน้อยกว่าในคลิป
ถึงกับนิ้วมือซ้ายขาดไปสองนิ้วคุณ
เย็บมือซ้ายอีกหลายแผล
แล้วก็ระบุข้อความอธิบายบอกว่า
เป็นอุทาหรณ์สายช่าง

เร่งเครื่องไม่ใส่ฝาครอบสายพาน
ถึงกับนิ้วขาดอย่างที่เห็นแหละครับ